ตอนนี้สิ่งที่หลายคนอาจจะมีคำถามในใจ
ก็คือกระบวนการขั้นตอนต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร
ใช้เวลานานแค่ไหนจะมีผลทันทีหรือไม่
จะมีการขนส่งเป็นโดมิโนไปถึงประเทศอื่น
ในสหภาพยุโรปหรือไม่เดี๋ยวเราไปดูกันทีละเรื่องกันนะครับ
โดยอันดับแรกนะครับเราไปดูตัวเลขของผลการลงประชามติในครั้งนี้ก่อน
ส่วนผู้ที่ให้อยู่ต่อนั้นร้อยละสี่สิบ
จะเห็นว่าตัวเลขนั้นค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมาก
และนี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลนะครับที่บรรดาผู้ที่โหวตให้อยู่ต่อ
ตอนนั้นมีการเรียกร้องขอให้มีการลงประชามติเป็นครั้งที่สอง
เพราะว่าคะแนนนั้นค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมาก
มีอีกหนึ่งตัวเลขที่น่าสนใจครับสำหรับผู้ที่ไปลงคะแนนในครั้งนี้
ในเรื่องของกลุ่มอายุซึ่งจะแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มด้วยกัน
แต่ว่าถ้าเราจะมองดูนะครับ
ผู้ที่มีอายุในรุ่นของคนหนุ่มสาว สิบแปดถึงสี่สิบเก้า ปี
สังเกตได้ว่าโหวตให้อยู่ต่อนะครับ
เฉพาะ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปีให้อยู่ต่อร้อยละ หกสิบ
แต่ถ้าเกิดคู่ที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับ
ซึ่งผลการโหวตในครั้งนี้ที่แสดงให้เห็นว่า
ก็แสดงว่าบรรดาผู้สูงอายุเหล่านี้ไปลงคะแนนค่อนข้างที่จะมาก
ในวันนี้ถ้าเกิดเราไปดูอายุไขนะครับของคนอังกฤษที่จะอยู่ประมาณ แปดสิบแปดถึงเก้าสิบ ปี

จากผลของการตัดสินใจครั้งนี้
ก็ตกไปอยู่ที่คนหนุ่มสาวนั่นเองนะครับ
ก็คือเขาจะต้องมีอาจจะต้องมีชีวิตอยู่ ห้าสิบสองถึงหกสิบเก้า ปี
ที่จะต้องรับผลจากการตัดสินใจในครั้งนี้

ก็จะรับผลจากการตัดสินใจในครั้งนี้ สิบหก
ปีครับนั่นก็เป็นตัวเลข
แล้วก็ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของกฎหมายของอังกฤษครับ
ตามรัฐธรรมนูญของอังกฤษนั้นระบุไว้นะครับว่าการลงประชามติใดๆ
ก็ตามจะไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
แต่ว่านักวิเคราะห์ก็มองว่าการกระทำแบบนั้นถือว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
ทางการเมืองในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแล้วก็
ในการที่จะถอนตัวออกมาจากสหภาพยุโรปครับ
ทีนี้ไปดูกันครับว่าขั้นตอนต่อจากนี้
ขั้นตอนการถอนตัวจะเป็นอย่างไร
อันดับแรกก็คือจะต้องมีผู้นำคนใหม่ก่อน
ที่จะถึงนี้หลังจากที่ได้ผู้นำคนใหม่
เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นผู้นำคนใหม่นะครับ
จะต้องไปแจ้งต่อสหภาพยุโรปในการที่จะขอใช้มาตราที่ ห้า
ในสนที่สัญญาของสหภาพยุโรปเพื่อที่จะถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็จะต้องเกิดขึ้นภายในเวลาหลังเดือนตุลาคม
เมื่อแจ้งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ
จะต้องมีการเจรจากันระหว่างสหภาพยุโรปและสหราชอาณาจักร
ซึ่งขั้นตอนเหล่านี้กว่าที่จะถอนตัวออกมาได้
ก็คาดว่าจะต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อยเป็นเวลา สอง ปี
แล้วก็ตรงนี้นี่เองครับที่เป็นจุดที่น่าสนใจ
มีนักวิเคราะห์บางคนมองนะครับว่าในการเจรจาระหว่าง
อาจจะมีการเปลี่ยนข้อเสนอเปลี่ยนเงื่อนไข
ซึ่งอาจจะเป็นเงื่อนไขที่น่าจะรับได้
ซึ่งทางด้านของผู้แทนการเจรจาก็อาจจะกลับไป

ถ้าสหภาพยุโรปมีการเปลี่ยนเงื่อนไขแบบนี้แล้ว
ซึ่งนักวิเคราะห์ก็บอกว่าก็อาจมีความเป็นไปได้เหมือนกัน
อาจจะมีการลงประชามติในครั้งที่สอง
คือบอกว่าไม่มีการเจรจาต่อรองใดทั้งสิ้น

เพราะว่าต้องการใช้ไม้แข็งเพื่อจะแสดงให้เห็นสมาชิก
จะไม่สามารถนำแผนหรือว่านำไม้ที่บอกว่า

ซึ่งเรื่องเหล่านี้ก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกัน
แต่ว่าระยะเวลาทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ สอง ปีนะครับ

หลายๆคนถามในเรื่องของผลของเศรษฐกิจนะครับ
แน่นอนครับว่าผลทางเศรษฐกิจในเรื่องการเคลื่อนย้ายสินค้าต่างๆที่ผลิตในสหราชอาณาจักรนั้น
จะต้องส่งผลอย่างแน่นอนนะครับ
เพราะว่าสินค้าที่ผลิตอยู่ในสหราชอาณาจักรต่อไปนี้
อาจจะมีมาตรฐานทางด้านสิ่งแวดล้อม
มาตรฐานทางด้านการค้าความปลอดภัยต่างๆ ไม่เหมือนกับในสหภาพยุโรป
เพราะฉะนั้นสินค้าที่ผลิตในสหราชนาจักรอย่างเช่นรถยนต์
ผลิตแล้วอาจจะยังไม่สามารถส่งเข้าไปขายในยุโรปได้ทันที
ต้องไปผ่านความเห็นชอบไปผ่านการตรวจสอบมาตรฐานของยุโรปซะก่อน
อาจจะต้องคิดใหม่ในการที่จะย้ายออกไป
ในเรื่องของการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับที่อย่างที่หลายคนทราบนะครับ
ตอนนี้บรรดาสถาบันการเงินของยุโรปไปตั้งสำนักงานใหญ่อยู่ในกรุงลอน

ในเมื่อออกมาแล้วในเรื่องของปฏิบัติการทั้งหลาย

ดังนั้นก็อาจจะมีการย้ายสำนักงาน
ออกจากสหราชอาณาจักรกลับมาในยุโรป
ซึ่งแน่นอนจะทำให้สหราชอาณาจักรนั้น
ขาดรายได้ของในเรื่องภาษี
รวมทั้งอาจจะทำให้มีคนตกงานเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ
ไปดูเรื่องการย้ายถิ่นฐานอันนี้เป็นประเด็นใหญ่

ไม่มีพรมแดนนะครับสามารถเดินทางได้อย่างเสรี

แต่ว่าหลังจากที่สหราชอาณาจักรออกจากการเป็นสมาชิก
แน่นอนครับว่าต่อไปจะต้องมีกฎเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น
เพราะฉะนั้นจะทำให้การที่จะเดินทางไปมาหากัน
หรือว่าการที่จะไปทำงานในที่ต่างถิ่นต่างประเทศนั้น
อาจจะทำได้ยากมากยิ่งขึ้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ
หลายคนก็จะมองแล้วครับว่าแล้วจะเกิดผลเป็นโดมิโน
อย่างไรบ้างนะครับจากการที่ทางด้านของสหราชอาณาจักร
นอกจากสหราชอาณาจักรแล้วจะเห็นได้ว่ามีหลายประเทศทีเดียวครับ
ตัวแดงนี่จะเห็นชัดเจนนะครับฝรั่งเศส
กรีซนะครับตัวสีฟ้าฟ้าบางๆสีน้ำเงิน
แต่ก็มีคนบอกครับว่าน่าจะเป็นกรีซกับอิตาลีซึ่งประสบปัญหาทางเศรษฐกิจที่น่าจะมีการโหวตในอนาคตนะครับ
ก็ต้องดูก่อนว่าผลในของอังกฤษในครั้งนี้เป็นอย่างไรกรีซและอิตาลีอาจจะเป็นประเทศต่อไปที่จะโหวต
และตอนนี้ก็มีอีกหนึ่งประเทศนะครับที่ได้เริ่มมีนักการเมือง
ฉะนั้นตอนนี้ทุกประเทศในสภาพยุโรปกำลังจับตามองแล้วว่าอังกฤษจะไปได้ดีแค่ไหน
ถ้าไปได้ดีแน่นอนครับว่าอาจจะมีอีกหลายประเทศอาจจะเดินตามอังกฤษครับ